ตำรวจสพคูคศจังหวัดปฐุมธานีใช้เวลา หก วันนะครับ
ในการติดตามจับกลุ่มตัวสามีโหดที่แทงภรรยา
แล้วก็ปล่อยให้เสียชีวิตอยู่ท้ายรถกระบะที่หน้าคลินิกแห่งหนึ่งเอาไว้ได้
เรื่องต้นผู้ต้องหายอมรับสารภาพนะครับ
แต่ว่าตำรวจยังพาไปทำแผนไม่ได้
เพราะว่าญาติผู้ตายที่ทราบข่าวมากันเต็มโรงพัก
แล้วก็ไปรออยู่ที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ใจเราอยากให้เขาขอขมาพี่เรา อย่างแรกเลยพี่เราอะไม่ได้ตายเพราะแบบ ตายสาเหตุธรรมชาติอะเนาะเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเงี้ยคือตอนมีชีวิตอยู่ก็ถูกทรมานจนถึงวันที่เขาตายเขาก็ทรมานอย่างน้อยอะ เราอยากให้เขาขอขมาพี่เราบ้าง

คืออันนี้หนูก็ไม่รู้ยังไงเนาะ

หนูยังไม่ได้รับคำขอโทษจากฝ่ายนั้นเลยค่ะ
ถ้อยคำจากใจของนางสาวอริสรารวมอยู่
ที่ถูกนายทรงสิทธิโอสดหรือป๊อกอายุ สามสิบสอง ปีสามี
บุกแทงจนเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
โดยผู้เป็นน้องสาวยังคงเสียใจกับการจักไปอย่างไม่มีวันกลับของพี่สาว
และอยากให้ฝ่ายผู้ต้องหามาขอโทษหรือขอขมาพี่สาว
แม้ว่าวันนี้จะเหลือเพียงเท่าอัฐิก็ตาม
โดยวันนี้ตำรวจภูทรคูคศจังหวัดปฐุมธานี
สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหารายนี้ได้แล้วหลังไล่ล่าตัวนานหกวัน
พร้อมนำตัวมาที่สถานีตำรวจภูทรคูคศ
หลังนายทรงสิทธิ์หลบหนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
เมื่อญาติของผู้เสียชีวิตทราบข่าวว่าจับตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
และอยู่ระหว่างนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ได้พากันไปที่สพคูคศพร้อมนำภาพถ่ายตั้งหน้าศพและอัฐิไปที่สพคูคศด้วย
แม้ว่าวันนี้จะมีการเตรียมนำอัฐิไปลอยอังคารที่วัดช่องลมจังหวัดสมุทรสาครก็ตาม
ขณะเดียวกันตำรวจต้องยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดเหตุบานปลาย เนื่องจากญาติๆของผู้เสียชีวิตมารอเจอหน้าผู้ต้องหา
ด้านพลตำรวจตรีสุรพงษ์ถนอมจิตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
และพันธุ์ตำรวจเอกสมิทธิสารอดผู้กำกับการตำรวจภูทรคูคศ
เดี๋ยวรวมพูดคุยกับพ่อและแม่ของผู้เสียชีวิต หลังทางญาติได้เดินทางมาพบตำรวจ
พร้อมอธิบายถึงแนวทางการดำเนินคดีและชี้แจงให้ญาติเข้าใจ
โดยจ่าสิบเอกปรีชารวมอยู่พ่อของผู้เสียชีวิตกล่าวว่า
พึงพอใจในระดับหนึ่งหลังพูดคุยกับตำรวจ
พร้อมอยากให้ผู้ต้องหาได้รับโทษสูงสุด
ทั้งยังติดใจเรื่องแม่ของผู้ต้องหาในวันเกิดเหตุ
ไม่ยอมพาลูกสาวไปที่โรงพยาบาล
แต่กลับพาไปคลินิกจนลูกสาวเสียชีวิต
ให้ถึงขั้นสูงสุดเช่นประหาร
เพราะว่าผมมาแบ่งว่า
ชีวิตลูกผมชีวิตบริสุทธิ์บริสุทธิ์
กับชีวิตคนเร็วๆเข้าคุกออกตาราง

มันแลกกันไม่ได้เลยกับที่ผมสูญเสีย
เพราะฉะนั้นเนี่ยการประหารชีวิตเสือเนี่ย
ในสายตาผมและพี่น้องอีกหลายๆคนน่ะ

แม่ของเขาเนี่ยผมอยากให้ดำเนินคดี

ปรึกษากับทางท่านผู้การและท่านภูมิกับ
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านต้องดูอีกทีหนึ่ง
คดีนี้แม้ว่าผู้ต้องหาจะรับสารภาพ

แต่ความเสียใจก็ยังคงติดอยู่ภายในใจของครอบครัวผู้เสียชีวิต
ที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ